ท่านแรกนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ท่านที่สองคุณแพทองธารชินวัตรนะครับ
แคนดิเดตและหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
ท่านที่สามคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรี
ท่านที่สี่คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับ

ผมขออนุญาตเรียนเชิญให้ท่านหัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้

พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับ
ผมนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทย
ขออนุญาตที่จะอ่านคำแถลงของพรรคเพื่อไทย
เอาเรื่องผลการเลือกตั้งและการจัดตั้งรัฐบาล

ผลคะแนนเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการ
ปรากฏแล้วว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคที่ได้ลำดับที่หนึ่ง
พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคที่ได้ลำดับที่สอง
พรรคเพื่อไทยขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
และร่วมสนับสนุนเลือกพรรคเพื่อไทย และฝ่ายประชาธิปไตยอย่างท่วมท้น
อันแสดงว่า และแสดงถึงความในการเปลี่ยนแปลงประเทศให้เป็นประชาธิปไตย

พรรคเพื่อไทยขอแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกล
ที่ โดยกติกาประชาธิปไตย
และโดยสัญญา เพื่อไทย ได้ไว้
พรรคเพื่อไทยขอแสดงความยินดี
และยอมรับที่พรรคก้าวไกลเสนอตัวเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
และเห็นด้วยที่พรรคก้าวไกลจะเชิญพรรคร่วมฝ่ายค้าน ฝ่ายประชาธิปไตย
ตามที่หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แถลงไว้
พรรคเพื่อไทยยินดีที่จะให้การสนับสนุน
และขอยืนยันว่าไม่มีแนวคิดที่จะจัดตั้งรัฐบาลแข่งกับพรรคก้าวไกล
ครับ

พรรคเพื่อไทยเห็นว่าในการจัดตั้งรัฐบาล
ประเด็นในการหารือและกระบวนการต่างๆ
ขอให้เป็นหน้าที่และอำนาจของพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายดำเนินการ
จึงแถลงมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน
ขอขอไมค์ไมค์ได้ไหมบางทีอยู่ไกล
ขอไมค์ให้ให้สื่อมวลชนหน่อยครับ
ก็เมื่อกี้ก็ได้ฟังแถลงจากคุณพิธาเช่นกันนะคะ ก็เป็นไปตามนั้นค่ะ ได้คุยโทรศัพท์กันเมื่อเช้านี้ค่ะ ก่อนที่คุณพิธา
แล้วก็ เราเคยทำงานในพรรคฝ่ายค้านร่วมฝ่ายค้านด้วยกัน
เพราะ แรก
ของของจากพรรคก้าวไกลเนี่ยก็เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ปกตินะคะ
แล้วก็ได้คุยกัน แต่ว่าในเชิงของรายละเอียดเรื่องของนโยบายหรือข้อตกลงต่างๆ
ยังไม่ได้คุยกันก็คือจะคุยกันตอนที่มีกรรมการบริหารพรรค
ก็คือจะรอกรรมการบริหารพรรคก่อนค่ะ
แน่นอนนะคะ เพราะว่าทางก้าวไกลได้เป็นพรรคอันดับหนึ่งเสียงมาจากประชาชน เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ต้องเคารพเสียงของประชาชนค่ะ
ก็ได้พูดอยู่แล้วว่าเราก็ต้องมีข้อตกลงกันอยู่แล้วค่ะ
ไม่ว่าจะรวมกันกี่พักก็ตามว่า condition ของแต่ละพรรคเป็นอย่างไรนะคะ
แต่ว่าก็เดี๋ยวรออีกสักหน่อยค่ะ
ถ้าถามระยะเวลาที่จะจัดตั้ง รัฐบาลใช้เวลานานเท่าไหร่
ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนด้วยความเคารพนะครับ
เราได้แถลงชัดเจนว่า หน้าที่ในการดำเนินการเรื่องนี้เนี่ย
เป็นพรรคแกนนำที่จะเริ่มดำเนินการเป็นหน้าที่ของพรรคแกนนำเขา
เรายินดีและพร้อมที่สนับสนุนเท่านั้นนะครับ ก็อยู่ที่พรรค
ก้าวไกลเขาจะเริ่มการอย่างไร กระบวนการการพูดคุยก็เป็นไปตามที่
คุณอิงแพทองธารได้กรุณานำเรียนไปนะครับ เบื้องต้นก็มีการประสานกัน
ลงไปในรายละเอียดนะครับซึ่งเป็นหน้าที่ของกรรมการบริหารนะครับ

ถามว่า สามร้อยเก้า เสียงจะโหวตนายกรัฐ
ตรีได้หรือไม่นะครับ โดยนัยยะแล้วนะครับ
สามร้อยเก้า เสียงนี่สามารถเป็นรัฐบาลที่เข้มแข็งได้นะครับ
แต่ว่าถามว่าโหวตนายกได้ไหมก็เป็นตามข้อกฎหมาย
ต้องเลือกในที่ประชุมร่วมรัฐสภา ต้องได้เสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของที่ประชุมร่วมรัฐสภา
จะบอกว่าพรรคภูมิใจไทยก็จะเป็นอีกหนึ่งพรรคที่จะเข้ามาร่วม
ตรงนี้ด้วยค่ะ ถามว่าจะมีพรรคภูมิใจไทยเข้า
เราเขียนค่อน ข้างหน้าที่ของพรรคแกนนำนะครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาลที่จะต้องเป็นผู้ดำเนินการ
เราแถลงชัดแล้วว่าเราเองจะไม่ก้าวล่วงไปตรงนั้นนะครับ
พี่หมอฮะเงื่อนไขของพรรคเพื่อไทยที่จะไปคุยกับก้าวไกลเนี่ยฮะ
เราสรุปกันของเราเนี่ยจะเสร็จเมื่อไหร่อะครับ
ว่าเราจะยอมรับเงื่อนไขหนึ่ง สอง สามการเข้าร่วมรัฐบาลอย่างไงบ้างครับ
ถามสรุปจบเมื่อไหร่นะครับ

กระบวนการเพิ่งเริ่มนั่นหมายความว่าถ้าจะมีการพูดคุยกัน
หลังจากนั้นเรื่องราวเงื่อนไขประเด็นต่างก็จะต้องมาพูดคุยกันนะครับ
เราเองยังไม่กำหนดเวลาว่าจะสรุปจบเมื่อไหร่นะครับ
ต้องดูจุดเริ่มต้นก่อนครับ
ในส่วนของเราเองนะฮะเราจะสรุปของเราเองได้ประ
ก็ต้องฟังพรรคแกนนำเขาว่าเขามี การกำหนดประเด็นข้อหารืออะไรต่างๆอย่างไรนะครับ
ยังไม่มีใครเห็นครับเพราะยังไม่ได้เริ่มพูดคุยกันเลยครับ

นี้เนี่ยผมคิดว่าขึ้น
ต้องต้องระบุให้ชัดเจนก่อนนะคะเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองนะคะ
แต่ว่าการคุยกันได้
ในสภาอันนี้เราสนับสนุนนะคะ แล้วก็เรื่องของกฎ
ที่เอ่อเอ่อกฎหมายต่างๆอะนะคะที่
ตอนนี้ที่มีน้องๆติดคุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราพร้อมที่จะพูดคุยกันและรับฟัง
เป็นหนึ่งในข้อที่เราคุยกับพรรคก้าวไกลด้วย

ในพรรคของเรายังไม่มีใครได้คุยกับก้าวไกล
มีแค่ตัวดิฉันที่ได้คุยกับคุณพิธา

แล้วข้อต่างๆเองของพรรคเพื่อไทย

เราจะไปเสนอให้กับก้าวไกลเนี่ยจริงๆเนี่ย

แต่เดี๋ยวเราจะคุยกันทั้งทั้งพรรคก่อน

พูดคุยกันนานสักประมาณเท่าไหร่คะสำหรับการพูดคุยที่เกิดขึ้นเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ
และมูดที่ออกมาเป็นมูดประมาณไหนคะสำหรับการพูดคุย
ที่คุยโทรศัพท์กันเมื่อ เช้าโอ้ไม่นานเลยค่ะ ประมาณสัก สามสี่ นาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
คุยกันโทร คุณพิธาก็โทรมานะคะแล้วก็ได้ได้คุยกันว่า
ดิฉันก็ยินดีด้วยก่อนเลยอย่างแรกนะคะแล้วก็คุณพิทาก็ยินดีด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ ชมว่าอุ้มท้องหาเสียงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยยังแซวกันว่า
คุณพิธาเข้าใจเพราะคุณพิธาเป็นเป็นคุณพ่อด้วยนะคะ ก็คงเข้าใจ
แต่ว่าเรื่องอื่นก็ไม่มีอะไรค่ะก็ยินดีซึ่งกันและกันแล้วก็เรา
เราเคยเป็นทำงานพรรคฝ่ายค้านร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย
เดี๋ยวใน detail เนี่ยเราก็คุยกันระหว่างพรรคอีกทีหนึ่งค่ะ
หมายความว่าพรรคเพื่อไทยนะคะจะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพรรคก้าวไกล
ในการที่จะไปรวบรวมเสียงให้ได้ที่จะโหวตนายกรัฐมนตรีโดยที่
ก็คือตอนนี้เราร่วมมือกับเขาแหละในส่วนของพรรคที่ได้สามร้อยเก้าเสียงตอนนี้อยู่ใช่ไหมคะ
แต่ในการรวบรวมที่จะไปได้ถึงการโหวตนายกรัฐมนตรีปล่อยให้เป็นหน้าที่ของก้าวไกลอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เขา เป็นพรรคแกนนำนะครับ ในการจัดตั้งรัฐบาลก็เป็นภาระหน้าที่ของก้าวไกลที่เขาจะต้องเดินประสานอย่างนี้เราเป็นกรณีที่เราเข้าไปร่วมเนี่ยเราก็เป็นพรรคหนึ่งนะครับที่จะต้องช่วยสนับสนุนเขาเต็มที่นะครับตามหลัก
ถามว่าจบลงด้วยดีเราก็มุ่งหวังอย่างนั้นนะครับ เพื่ออนาคตของประเทศชาติ

ความหวังของพี่น้องประชาชนเนี่ยถ้าทุกอย่างมันเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ มันก็เป็นไปตามความต้องการของพี่น้องประชาชนที่ออกเสียงมา
ชนะอย่างท่วมท้นนะครับฝ่ายประชาธิปไตยนะครับ ถ้ามาจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับ เริ่มให้การดูแลพี่น้องประชาชนตามภารกิจที่รับมอบหมายตามนโยบายนั่นก็ถือเป็นเรื่องที่น่าจะดีที่สุดนะครับเราหวังว่าอย่างนั้น
ตอนนี้เพื่อไทยมีเงื่อนไขของตัวเองอะไรไหมคะ ที่จะไม่สามารถร่วมกับก้าวไกลได้ เรา
เราต้องดูรายละเอียดนะครับในสิ่งที่ก้าวไกลเขาได้เสนอมาเนี่ยนะพี่ผู้ผู้กำหนดประเด็นนะครับในการที่จะพูดคุยหารือนะครับ

รู้จักมันงั้นผมจะข่าวบอกสิ่งที่สุดยอดในหลายจริง
ผมค่อนข้างไม่เข้าใจคำถามนะหมายความว่าถ้าลุงสองคนลาออกแล้วเขาสสของสสของพลังประชารัฐจะมาร่วมนั่นเหรอ?
เป็นหน้าที่ของ พรรคหลักเขานะครับที่เขาจะพิจารณาเราเองก็เป็นพรรคลำดับสอง

ถ้าก้าวไกลอะค่ะไม่สามารถทำภารกิจตรงนี้ได้สำเร็จอะค่ะมีโอกาสที่จะถูกโดดเดี่ยวไหมคะ
เราอย่าไปคาดการณ์อย่างนั้นเลยนะครับ ภารกิจขนาดนี้เนี่ยถ้าเรายินดีเรา จะช่วยเขาสนับสนุนเขาเนี่ย
คงต้องทำภาระหน้าที่ให้ถึงที่สุดนะครับส่วนอะไรมันจะเกิดขึ้นเนี่ย
เราไม่ควรจะไปคิดตรงนั้น ต้องทำภารกิจเบื้องต้นนี้ให้ให้สำเร็จให้ได้นะ
ที่เราเป็นพรรคระดับสองเนี่ยนะครับ ที่จะมีส่วนร่วมกับเขาครับ

ก็อย่างที่พูดชัดเจนตั้งแต่แรกอะนะคะว่าการกลับมาของคุณพ่อไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวท่านเองยังไม่ได้ประกาศเลื่อนวันก็คงยังเป็นวันเดิมนะคะ
ยังคงเป็นทำเป็น timing แบบเดิม คือกรกฎาที่ท่านพูดไว้ค่ะ
แต่อันนี้จะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนยังไงก็ถ้าท่านได้ออกมาพูดก็ตามนั้นค่ะ
วันนี้เป็นวันเฉลิมฉลองเรื่องประชาธิปไตยความชัยชนะของประชาชนกับประเทศชาติใช่ไหมคะ
แต่ว่าในฐานะพรรคการเมืองอย่างพรรคเพื่อไทยเนี่ยมองว่าตัวเองเป็นอันดับสอง
นี่ถือเป็นความพ่ายแพ้ของพรรคการเมืองไหมคะ
อันนี้เนี่ยเราต้องคิดก่อนว่า การเลือกตั้งก็เหมือนกีฬานะคะมีผู้แพ้ผู้ชนะแน่นอนค่ะ
ผู้ที่แพ้หรืออันดับสองเนี่ยถามว่ามีความผิดหวังบ้างไหมมันก็มีบ้างแหละเนาะ
เพราะเราคิดไว้ว่าเราจะเป็นอันดับหนึ่งถูกไหมคะ
แต่เราก็ยอมรับ เพราะมันคือน้ำใจนักกีฬาที่เมื่อพรรคก้าวไกลได้อันดับหนึ่งเราแสดงความยินดีด้วย แล้วเราก็เชียร์เพื่อประชาธิปไตยเพื่อประเทศชาติที่จะไปต่อได้
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องส่วนตัว มันเป็นเรื่องของการเมือง เพราะฉะนั้นทุกคนต้องก้าวไปข้างหน้าด้วยกันค่ะ
และพรรคมีคิดว่าจะมีจุดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรให้เรากลับไปเป็นอันดับหนึ่งได้ไหมคะในอนาคต
จริงๆแล้วตอนนี้นะคะอิงว่า ทั้งนโยบายทั้งอะไรของเราเนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ ของประเทศชาตินะคะ
แต่ก็เข้าใจค่ะว่าสิ่งที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงหรืออะไรที่ที่เป็นเป็นพรรคของก้าวไกลเองก็มีข้อของเขาที่เป็นที่เป็นจุดแข็งนะคะ
อันนี้ของเราเองเนี่ยเราเราก็ต้องพูดเลยว่าก็ต้องขอบคุณประชาชนก่อนเลยที่ที่เลือกเรานะคะในทุกทุกพื้นที่
สสทั้งที่เข้าสภาได้นี่ก็แสดงความยินดีด้วย แต่ส่วนที่คนที่ เอ่อไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องแสดงความเอ่อยินดีกับเขาอย่างหนึ่งคือว่าเขาลงพื้นที่หนักมากจริงๆนะคะ
อันนี้มันก็ มันก็มีทั้งสองทางอะนะคะ ซึ่งไม่เป็นไร เพราะว่าเราสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราต้องวางแผนแล้วว่าแล้วเราจะไปต่อยังไงกับประเทศนะคะ
เราจะทำยังไงให้เกิดผลประโยชน์กับประชาชนกับประเทศมากที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือแผนต่อไป เราไม่ได้กลับมายืนที่ว่าเราจะชนะครั้งต่อไปอย่างไร เอาชนะครั้งนี้นี่แหละ ที่เราจะทำให้ประเทศชาติมันไปข้างหน้าต่อไปได้ยังไงมากกว่า อันนี้คือแผนแรกที่ต้องคิดค่ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณสื่อมวลชน ทุกท่านนะครับขอบคุณ มากครับ โอเคนะครับ ครับครับ ครับ ขอขออนุญาตขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามการแถลงข่าวของพรรคเพื่อไทย ทางโซเชียลมีเดียช่องทางต่างๆนะครับ ก็ขอจบการแถลงข่าวครับ ขอบคุณครับ